ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดี
กับฉันนี่นิวจิ๋วไงจ๊ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือคิดถึงงานอีเวนต์
ล่าสุดค่ะนิวจิ๋วนางแปลงร่างเป็นนางพญามาเลยจ้
นี่ค่ะนี่คืองานอีเวนต์เมื่อวานค่ะ
เปิดตัวแบบตุดจีนยิ่งใหญ่มาก
โชว์ร้องเพลงนะคะแล้วก็เปิดเทพมังกรฟ้าประธานคุณผู้ชมด้านหลังสูงกว่าสิบเมตร
ใหญ่มากนี่ไงโอ้โหอลังการมากแล้วก็แบบมีสลิงขึ้นไปเลยคุณผู้ชม

ประเดิมการกลับมารับอีเวนต์ครั้งแรกในอีกครั้งนะคะ
ของสาวนิวจิ๋วหายไปเกือบสามปี

บอกว่าคิดถึงมากคิดถึงมากสุดค่ะ
เจอสาวนิวนะคะก็ต้องคว้ามาเมาส์มอยค่ะ
ทริปวันเกิด สามสิบเก้า ปีค่ะ ที่สามีคุณเป๊กเปรมรัตน์ชวนไปทำบุญที่ถ้ำนาคานาคีเนี่ยค่ะ

นิวบอกว่าเป็นความพอเหมาะพอเจาะนะคะ
ช่วงนี้เจอแต่เรื่องแปลกเรื่องความเชื่อเนี่ยค่ะ

ก็คือก็เลยไปทำบุญนะคะก็ต้องมูสู้วิกฤตนิดนึงค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งที่ไปทำบุญเนี่ยคือไปขอเรื่องลูกด้วยนะคะ
เพราะแผนไว้แล้วค่ะว่าปีนี้ยังไงฉันก็ต้องได้ลูกค่ะ
ส่วนที่ชาวเน็ตมองนะคะว่าดาราไปทำนาคีได้อภิษฎหรือเปล่า

คือก่อนหน้านี้มันมีดราม่าก็ต้องพูดถึงนิดนึงนะคะ
ถึงพี่การาแมแล้วคนก็มองบอกว่าอ้าวดาราเวลาไปขึ้นเนี่ยได้อภิษฎอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
สาวนิวเขาจะตอบยังไงนะคะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ จริงๆคาดการไว้ว่าปีนี้จะจะทำให้ได้ นะคะแต่ก็ ทั้งเรื่องการทำงานด้วยเรื่องกิจกรรม

หลังนี้ก็คือ

แล้วก็ไปเที่ยวไม่เครียด
เราเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
แล้วก็เขาเป็นคนในพื้นที่บึงกาล

เหมือนปกติ ก่อนจะไปเราก็จองคิวอะไรอย่างนี้ปกติ ถ้าหากว่าจะเอา เหตุการณ์ของคนนั้นมาเทียบกับของเราอะไรเงี้ยจะทำให้ดาราหรือหลายๆคนรู้สึกเป็นกังวลในการที่จะไป ไปถ้ำนาคา
เป็นเรื่องของความเชื่อกันไปนะคะเห็นชุดแล้วอยากร้องเพลงเลย

ไม่รักไม่ต้องมาแค่แต่ว่าเมื่อวานนางร้องเพลงปั๊วมากเลยนะ
ถ้าพี่แจ๊คร้องแบบนี้ไม่มีใครแคร์พี่แจ๊คแน่นอน
เมาเจอจิ๋วค่ะจิ๋วปียนุษย์เพื่อนเขาต้องถามนิดนึง
กับแฟนมาสิบปีจะเข้าสิบเอ็ดปีแล้ว

แฟนเขาเป็นเจ้าของค่ายมวยชื่อเอียงทวีสินเนี่ยค่ะเขามีแฟน
คุณผู้ชมเขาไม่ได้ปิดด้วยเขาไปนู่นมานี่ด้วยกัน

คนถามว่าโอ้คบมานานขนาดนี้ทำไมไม่แต่งอะไรอย่างนี้
ซึ่งเธอก็บอกว่าจริงแล้วเธอก็ไม่ซีเรียสเรื่องนี้หรอก
เข้าใจเหมือนกันว่าคนถามเยอะนะคะ
แต่ว่าจะแต่งไม่แต่งหรืออนาคตอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วไม่แต่งเลยก็ได้

เรื่องของอนาคตนะคะแต่ว่าอย่าไปไหนนะคะ

หรือจะดูโชว์พี่แจ๊กกะลีนแทน อย่าอย่าอย่าอย่าดีกว่าอย่า

แซวเล่นค่ะ